ไปที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะคะมีผู้หญิงคนนึงเธอบอกว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด
และไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เธอบอกว่ามีผู้ชายสองคนนะคะ
จับเธอแล้วเอาปืนจี้หัวเลยบังคับเธอบอกว่าให้พาเดินเข้าไปในป่า
อืมด้วยความกลัวตายปืนจี้อยู่ที่หัวให้ทำยังไงอะเธอก็พาเขาเข้าไปในป่า
ตอนแรกเนี่ยคนที่เอาปืนจี้หัวเธออยู่บอกจะยิงเธอให้ตาย แต่อีกคนนึงห้ามเอาไว้ โอ้โห
แล้วสุดท้ายทั้งสองคนหนีไปทิ้งเธอไว้กลางป่าแบบนี้ค่ะ ถามว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปเจอและช่วยเธอออกมาได้ยังไง
เพราะดีคืออะไรรู้ไหมคะเธอเอาโทรศัพท์ติดตัวไปด้วย แล้วเธอโทรออกมาขอความช่วยเหลือจากสามีจากหลาน ครับ
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเขาบอกว่าโอ้โหอาการเธอก็หนักอยู่เหมือนกันนะ
มีบางจังหวะหายใจอ่อนชีพจรหยุดเต้นเป็นลมไปก็มีเหมือนกันค่ะ
เมื่อวานนี้บ่ายสองโมงนะคะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็กู้ภัยในอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เข้าไปช่วยเหลือนางคำปันคำมาจันทร์
ชาวบ้านที่บ้านปางมะโอนะคะ ออกมาจากพื้นที่ป่าในอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัย
เป็นจุดรอยต่อระหว่างอำเภอแม่ทะกับอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่ามีญาติเนี่ยโทรไปแจ้งว่า ตอนที่นางคำปันไปขุดข่าอยู่ในสวนใกล้กับป่า
ถูกชายชะกันสองคนเอาปืนจี้บังคับให้พาเดินขึ้นไปส่งในป่าแล้วทิ้งเธอไว้บนยอดเขา
ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วคนก่อเหตุก็หนีเข้าไปในป่าลึก
เธอเนี่ยพกมือถือติดไปด้วยก็เลยรีบโทรหาสามีขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่นำตัวออกมาได้แต่เขาบอกว่าระหว่างการช่วยเหลือเนี่ย
เป็นลมหมดสติบางจังหวะเหมือนสัญญาณชีพหายด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องกู้ชีพจนกลับมามีชีพจรแล้วก็นำตัวลงมาข้างล่างได้อย่างปลอดภัย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า นางคำปันอาจจะบังเอิญ
ไปเจอกลุ่มค้ายาเสพติดหรือไม่ก็กลุ่มกระทำผิดกฎหมาย
ก็เลยถูกปืนจี้บังคับเข้าป่าหวังฆ่าปิดปาก แต่คนร้ายคงกลับใจอะค่ะ
เพราะตอนคุณคำปันเล่าเนี่ยเธอเล่าบอกว่า
จังหวะถูกปืนเจาะหัวเนี่ยคนนึงจะยิงแต่อีกคนนึงบอกห้าม
สุดท้ายทั้งคู่เลยตัดสินใจทิ้งเธอเอาไว้ทำให้เธอสามารถรอดชีวิตโทรกลับมาขอความช่วยเหลือได้นะคะ
ได้คุยกับลูกสาวของนางคำปันเธอบอกว่าตอนนี้แม่เนี่ยยังภาวะอยู่เลย
ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลลำปางแล้วปมเหตุเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกัน
แม่บอกแค่ว่าถ้าแจ้งความจะถูกฆ่ายกครัวแล้วก็บอกว่าชายสองคนนี้เอาอะไรบางอย่างมาป้ายที่จมูกแล้วแม่ก็สลบไป
พอฟื้นก็โทรหาพ่อขอความช่วยเหลือเลยเธอเล่าบอกว่าตอนแรกที่โทรไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจในพื้นที่เนี่ย
ถูกกล่าวหาว่ากุเรื่องด้วย แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่อุทยานและกู้ภัยรับฟังคำร้องขอและเข้าไปช่วยเหลือเธอ
ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ช่วยเหลือด้วยนะคะ
พี่ประสานงานไปตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่รู้เรื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือปฏิเสธ
ก็บอกว่าพรุ่งนี้ก่อนนะพรุ่งนี้ก่อนถ้าไม่เจอยายยังไง ให้โทรกลับไป
เขาบอกว่าพี่กุเรื่องไหมมันจะเป็นไปได้ไหม
พี่ก็เลยโทรเข้าอุทยานเวียงโกสัยพอดีมีเบอร์หัวหน้าแกอยู่
ก็เลยโทรบอกว่าเนี่ยหัวหน้าหนูขอไอ้พึ่งใบบุญหน่อยหนูเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
ทั้งทั้งที่พวกแกประชุมอยู่แกยกเลิกการประชุมแล้ว
ให้กองกำลังของแกทั้งหมดออกมาตามหาแม่ให้เรา ก็รู้สึกว่าขอบคุณและ
ที่คุณคำปันบอกกับลูกสาวนะคะ
เขาบอกเป็นเส้นทางท้ายหมู่บ้านห่างจากจุดที่ไปพบตัวสองกิโลเมตร

ได้คุยกับนายจำนงสามีของนางคำปันนะคะเขาบอกว่า
กลุ่มคนที่ภรรยาเขาพูดถึงเนี่ย
คล้ายกับกลุ่มคนร้ายที่ชาวบ้านไปเจออยู่พื้นที่สวนยางท้ายหมู่บ้านเลย

ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นขบวนการค้ายาเสพติด
ที่ใช้เส้นทางธรรมชาติหลีกเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
คิดว่าข้างหลังนั้นเขาคงจะ คงจะเป็น คงคิดว่าคงจะเป็นอันนั้นยาเป็น
นายเทียนชัยหลานชายของนางคำปัน

เขาเชื่อคำพูดของนางคำปัน

ให้ตำรวจติดตามตัวคนเกาะเหตุให้ได้โดยเร็ว
ด้านชาวบ้านที่เข้าไปช่วยค้นหาก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
โอกาสที่นางคำปันจะหลงทางเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย
เพราะเธอชำนาญในพื้นที่นี้มาก
ก็บอกใครไปสวนไปอย่างคนเดียวล่ะเริ่มกลัวแล้ว
ก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปทำน้องนั่นนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกหาญชัยรัตนกิจกรรมผู้กำกับการสพแม่ท้าบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำพยานเพื่อสรุปข้อมูลอีกครั้ง
ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีเงื่อนงำอะไรไหม
แต่ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติดเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้จริง ครับ